ข่าวกีฬามาแล้วในเรื่องรอบขอบสนามคุณวรปัตร
นะฮะสวัสดีนะครับ วันนี้เจอเขา สวัสดีครับ

นี่วันนี้ก็แต่งตัวหล่อมาต้อนรับเลย
อันนี้ความฝันผมบอกว่าแซวนะนานที
ความฝันนี่อยากจะเปิดพวกร้านกาแฟ

ไม่ใช่พี่อะใช่ชอบชงชอบอะไร

นานทีได้เจอกันนะครับกับคุณคุปตนัน
เดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันเดี๋ยวถามเรื่องของอากาศที่ประเทศจีนด้วย
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในการปรับตัวเ ข้ากับสภาพ อากาศห่วงสภาพ อากาศ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ
ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบหกนะครับแน่นอนได้สองทีมแล้วเหลืออีกหนึ่งทีม
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการประชุมความพร้อมกันระหว่าง
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
วันเวลายืนยันนะครับก็แข่งขันยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาคม

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยคินส์ครับก็จะแข่งช่วง
สักประมาณกุมภามีนาอยู่แล้วตามปกติ

ซึ่งก็จะตรงกับปฏิทินฟีฟาเดย์นะครับ

อย่างสองปีก่อนเราก็ได้รับการยืนยันจากฟีฟ่า
มีการบันทึกคะแนนสะสมอันดับโลก
แต่ว่าทีมที่มามันก็ไม่ได้ทีมที่แบบมาเต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับเขายืนยันว่าทีมที่มา
อย่างโซโลวาเกียที่ตอบรับรวมถึงสหรัฐอารับเอมิเรต
ก็จะส่งชุดใหญ่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้เล่นดังมาหมด

ในการประกบคู่การแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เน้นย้ำนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดในรายการนี้
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครับ
ขออภัยผมลืมพูดถึงเรื่องของมิรวรรณรายวัชก่อน

เพราะว่ามีนักข่าวไปถามว่าสุดท้ายสัญญาคุยกันหรือยัง

พลตรวจเอกสมยศก็บอกว่าก็คุยกันแล้วนะครับ
ซึ่งรายวัชก็บอกว่าต้องการสัญญามากกว่าหนึ่งปี
บอกว่าสัญญาใหม่ขอมากกว่า๑ปีได้ไหม
จะได้วางแผนทำงานแบบระยะยาว ใช่ได้ ดีมากยิ่งขึ้น คือเขา ไม่ได้ใช้ปีต่อปี มันวางไม่ถูกเนาะ
ก็มืออาชีพแหละเพราะว่าเขาเคยทำงานเขาก็เขาก็ให้ใจกับการต่อสัญญาแค่ปีแรกนะครับแบบดูดูดูผลการด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าครั้งค่ะ
นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของสัญญาที่มากขึ้นแล้วก็ขอค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าทาง
สมาคมบอกว่าอยากจะเห็นแผนงานของรายวัชแบบเป็นรูปธรรมด้วยเพื่อที่จะได้
คุยกันเหมือนยื่นหมูยื่นแมวนะครับจะได้ดูว่าจะต้องเพิ่มค่าเหนื่อยเนี่ย
มันสมน้ำสมเนื้อกับผลงานที่จะออกมาในอนาคตไหม
ไปช่วยนะครับช่วยในการคุมทีมเป็นที่ปรึกษาทีม
เมื่อวานเนี่ยนะครับทีมไทยชุดนี้ก็มีการประชุมทีมกัน
ดูจุดอ่อนจุดแข็งนะครับของคู่แข่งในสาย
ซึ่งโซรันยันโควิชหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่า
เกาหลีเหนือกับปาเลสไตน์เป็นทีมที่มีร่างกายแข็งแกร่ง

แล้วก็ห่วงเรื่องของสภาพอากาศที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพสนาม
เพราะว่าหากว่าสนามนุ่มแล้วก็มีความชื้นผสมกันเนี่ยนะครับ
คนที่แข็งแรงกว่าก็จะได้เปรียบในแรงปะทะ
อากาศที่จีนคุณคุตนันครับเป็นยังไงบ้าง
วันที่ สิบถึงสิบหก มกราคมรอบแรกของทีมไทยพอดี
ตอนนี้ลมหนาวค่อนข้างแรงนะครับ
เป็นบริเวณที่ได้
เขาเรียกว่าอะไรมีบริเวณความกดอากาศสูง

ฝนยังไม่มีแน่นอนอากาศแห้งฟ้า

ใช่ไหม แต่หนาวใช่ไหม แห้งถูกต้องนะครับ

เจอเกาหลีเหนือวันที่สิบมกราคม
ที่สองนะครับญี่ปุ่นนะครับสิบสามมกราคม
แล้วก็เกมสุดท้ายเจอกับปาเลสไตน์สิบหกมกราคม
หวังว่าจะไม่ใช่เกมสุดท้ายของทีมไทยนะครับ
ไปต่อได้ด้วยกันเข้าสู่รอบแปดทีมต่อไป
สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเอาชนะทางแหม่มบูติกนครเชียงคาน
ก็เป็นทีมจากรอบคัดเลือกนะครับไม่ใช่ทีมในลีก
จากนั้นตัดสินด้วยการยิงจุดโทษแบงคอกชนะ สามต่อหนึ่ง
กรมทางหลวงเอาชนะเบรกเกอร์พัทยาหกต่อศูนย์นะครับ
นัดไม่เสียประตูเลยนะครับก่อนหน้านี้ของกรมทางหลวงแล้วก็สมุทรสาครนะครับ
เสมอราชนาวีมาหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดสินด้วยการยิงโทษสมุทรสาครชนะราชนาวี
ด้วยกันเป็นจุดโทษไปสองศูนย์เกมในรอบรองชนะเลิศนะครับแข่งขันวันพรุ่งนี้
เกษมบัณฑิตพบกับกรมทางหลวงเวลาบ่ายสองและสี่โมงเย็น
อันนี้มีชนบุรีกับราชนาวีเคยเป็นแชมป์รายการนี้มาครับ